ส่วนเรื่องของการออกไปลงทุนในต่างประเทศครับ
นักลงทุนของไทยนั้นไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น

ล่าสุดก็มีการเตรียมลงนามความร่วมมือกับ สี่ ประเทศที่เป็นตลาดใหม่ของไทยครับ
นางฮิรัญญาสุจินายเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุ
จะเร่งเดินหน้าดำเนินการตามมาตรการส่งเสริมการลงทุนอย่างต่อเนื่องครับ
ส่งเสริมการออกไปลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตร
ชิ้นส่วนยานยนต์สิ่งทออาหารทะเลแปรรูปแล้วก็วัสดุก่อสร้างครับ
ส่วนกลุ่มอาเซียนนั้นเช่นอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซียบลูไน
ก็เน้นลงทุนในอุตสาหกรรมชิ้นส่วนยานยนต์จักรยานยนต์อาหารทะเลแปรรูป
ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปิโตเลียมเคมีครับ
แล้วก็กลุ่มตลาดใหม่อย่างยูกันด้าศรีลังกามองโกเลียอุสเบกิสถาน
แทนและก็เกษตรแปรรูปนะครับ
โดยประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนในต่างประเทศ
ให้ความช่วยเหลือด้วยการให้ข้อมูลเชิงลึกในรายอุตสาหกรรม
จัดฝึกอบรมเตรียมความพร้อมให้กับนักลงทุน
โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
เป็นการส่งเสริมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนไทย
ครั้งที่ สอง ภายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อย
รวม สามร้อยสามสิบสาม ราย และเข้าไปลงทุนในต่างประเทศแล้ว สามสิบหก รายนะครับ